ที่วัดแห่งหนึ่งมีการจัดงานศพ

ทำเอาโยมทั้งศาลาสะดุ้งเป็นจังหวะจังหวะ

มีทั้งเสียงกรี๊ดแล้วมีเหมือนเสียงจังหวะ
กระแทกเหมือนตะโกนออกมา
นั่นแหละฮะทำเอาโยมที่มาร่วมงานศพ
คือหันหน้ามามองกันเลยเนี่ยคุณพี่คนนี้หันมาเมื่อกี้นะครับ

คลิปนี้ในติ๊กต๊อกเนี่ยมีผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนนี้

ไปงานศพกับแม่ฟังพระจะหลับแต่ขิดพระสู้กลับ
คือเหมือนกับว่าเคลิ้มกำลังจะง่วง
พอเจอจังหวะนี้เข้าไปสะดุ้งเลยฮะไม่หลับแล้ว
คือก็บอกว่าการสวดแบบเน้นเสียง
ที่มีกระแทกดุดันในบางช่วงบางจังหวะแล้วสลับกับเสียงกรี๊ดเนี่ย
ผู้โพสต์ติ๊กต๊อกคนนี้เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนไง
ก็เลยแปลกใจก็เลยอัดคลิปนี้แล้วเอามาโพสต์เอามาแชร์กันนะครับ
ก็มีทั้งคนตกใจคนสะดุ้งคนขำ
ชาวเน็ตหลายคนคอมเมนต์ดูสิครับลองดูความเห็นหน่อยนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นกุศโลบายทำให้ญาติโยมไม่ง่วง
บางคนบอกว่าเป็นการสวดพระแบบสหัสนัย
นี่นะคุณผู้ชมหาฟังยากแล้วนะ

แล้วมีบางคนบอกว่าหลุดขำตรงเสียงที่มีเสียงกรี๊ดด้วย
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของพระเด็จพระคุณเจ้า
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่นนทบุรีบอกว่า
การสวดลักษณะดังกล่าวจริงๆแล้วมีชื่อเรียกว่า
การสวดสหัสนัย นะฮะ ค่ะ

บางพื้นที่ในต่างจังหวัดจะมีการสวดแบบสหัสนัยอยู่
แต่จะสวดแบบธรรมดาไม่มีการกรี๊ด
หรือเล่นเสียงเหมือนกรณีที่เห็นกันในคลิป
สมัยก่อนเนี่ยมีการสวดแบบนี้
แต่ห้ามไม่ให้เอื้อนหรือว่าร้องใช้ลูกคอ

การสวดพระอภิธรรมศพจะต้องสงบสำรวม
มากกว่าที่จะสวดแบบคึกขนอง
นี่คือมุมมองคอมเมนต์จากพระพยอมนะฮะ

คลิปที่มีการแชร์กันแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเนี่ยนะฮะ
เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ได้ไปพบกับพระยงยุทธจันทสาโร
เป็นพระลูกวัดเขาพรมชะแง้ที่เพชรบุรีนั่นแหละครับ
ท่านก็บอกกับเราว่าการสวดสหัสนัยเนี่ยส่วนใหญ่
มักจะสวดในงานสวดศพ หรือว่างานอวมงคล
ไม่นิยมสวดในงานบุญหรือว่างานมงคลนะฮะ
เป็นการสวดปิดหรือสรุปท้าย
อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพจะนิมนต์ให้สวดหรือไม่ ค่ะ
ส่วนที่เห็นในคลิปเนี่ยสวดไปกระแทกเสียงไป
มีเสียงกรี๊ดสลับมาด้วยท่านมองว่าไม่เหมาะสม
มันดูเกินเลยไปหน่อยนี่นะฮะ
เท่าที่ตรวจสอบอาจจะเป็นพระที่สังกัดอยู่วัดแห่งหนึ่ง

แล้วเจ้าภาพคงจะนิมนต์เชิญมาให้มาสวดในงานศพลองฟังครับ
การสวดสาธยายนี่ไม่ใช่ของเล่นเป็นของที่มาจากพระไตรปิฎก
แล้วก็มีจริงทีนี้ไอ้การสวดสวดศาสนาเนี่ยก็จะมีอย่างอ่อนหวาน
แต่ที่สวดเกินไปวิบัติแน่เพราะว่ามันเป็นบาลี
ต่อไปจะใช้ไม่ได้ จะมาปี๊บชะหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นการล้อ
มันเป็นเป็นว่าโลกวัชชะชาวโลกติเตียน ถูกต้อง ไม่สำรวม โลกติเตียน ไม่สำรวม
พระพยอมพูดถูกแล้วท่านพระพยอมเนี่ย
ที่ได้กล่าวติเตียนพระบางวัดที่สวดศาสนาแล้วมีการปี๊บการชะ
มันไม่ใช่ แต่ที่จริงพื้นๆแล้วต้องเป็นของวัดเขาพรมชะแง้
การสวดสาธยายปิดท้ายของพระอภิธรรมนี่ก็อยู่ในประมาณว่าสรุป
เป็นการสรุปในการสวดพระอภิธรรมในงานอวมงคล
พระยงยุทธ์เนี่ยนะฮะท่านบอกเพิ่มเติมว่าปกติครับ

เพชรบุรีเขาจะมีการสวดงานศพเนี่ยบ้างก็สามคืนบ้างห้าคืน
บ้างแล้วแต่เจ้าภาพแล้วก็ความพร้อม
แล้วจะมีการนิมนต์พระคือไม่ใช่เชิญแค่วัดเดียว

อาจจะนิมนต์มาจากหลายวัดในพื้นที่ใกล้เคียง
ก็มาร่วมกันในการสวดงานศพนั่นเอง ค่ะ
ก็เป็นมุมมองที่ทำให้เรานั้นได้เปิดกว้างมากขึ้นนะ